นักท่องเที่ยวคือเป็นเรื่องราวดีนะ

แต่ครั้งนี้เป็นเรื่องราวดีที่ได้รับการชื่นชมจากชาวเน็ตนะคะ
คือนักท่องเที่ยวเข้าไปช่วยชีวิตฉลามเอาไว้
ให้คุณผู้ชมไปดูคลิปนี้กันก่อนค่ะ
วย
All day?
อ่ามันมากแล้ว
โลห้า
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมเป็นภาพประทับใจนะ เป็นนักท่องเที่ยวที่อ่าวฮอนโนลูลูบนหมู่เกาะฮาวายค่ะ
เขาสังเกตเห็นฉลามตัวหนึ่งมีตะขอตกปลาถึงสองอันเกี่ยวอยู่ที่ปาก
และฉลามตัวนี้ก็ว่ายมาที่บริเวณชายฝั่ง นักท่องเที่ยวเขาเห็นเขาก็เลยส่งเสียงเรียกให้คนอื่นๆเข้ามาช่วย
ก็มีผู้ชายสามคนนะคะ วิ่งลงไปในทะเลช่วยกันจับฉลามตัวนี้ขึ้นมานี่คือฉลามเสือ
จับขึ้นมาที่ชายหาดแล้วก็จับมันกดลงไปที่พื้น ใช้ครีมปลดตะขอที่ปากมันออก
แล้วก็ช่วยกันอุ้มฉลามเสือตัวนี้กลับลงไปในทะเลก็ปล้ำกับมันอยู่สักพักเลยนะ
ปล้ำอยู่หลายตลบฉลามก็พยายามจะดิ้นน่ะนะคะก็จนเนี่ยนักท่องเที่ยวแล้วก็คนที่ช่วยเหลือก็ดูจนแน่ใจว่า
โอเคฉลามตัวนี้ปลอดภัยแล้วนะไม่มีตะขอที่ปากแล้วแล้วก็ปล่อยลงทะเลไปอย่างปลอดภัย
คลิปนี้ถูกเผยแพร่ในโลกออนไลน์นะคะ ชาวเน็ตก็เข้ามาชื่นชมความกล้าของนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้
เนื่องจากว่าต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าฉลามเสือเป็นฉลามที่ดุร้ายนะคะ และเป็นอันตรายต่อมนุษย์ด้วยนะคะ ใช่ค่ะ
ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะที่จะจับมันด้วยมือเปล่าอะแต่เนี่ยเขาเก่งมากจับได้ด้วยมือเปล่าจับขึ้น มาจากทะเล อืม
แล้วก็อุ้มมันปล่อยลงทะเลอีกรอบเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นความสามารถแล้วก็เป็นความตั้งใจของนักท่องเที่ยวที่เขาอยากจะช่วยจริงๆนะ
คือจะบอกว่าจังหวะที่อุ้มฉลามแล้วปล่อยลงทะเลเนี่ยคือปล่อยแบบว่าปกติแล้วเราก็นึกว่าจะโยนลงไปหรือว่ายังไง
นี่คือปล่อยแบบตัวเองลงไปด้วยแล้วปล่อยไปเลยแอบอันตรายนะเพราะอย่างที่บอกว่าเขาดุและฉลามเสือเขากินไม่เลือกนะคะเขากินทุก อย่างกระป๋องเขาก็กินเอาอย่างนี้ดีกว่าประคองประคองไว้ด้วย อืมแต่นี่อาจจะ
เป็นเพราะตัวไม่ใหญ่มาก แรง คนยังยัง สู้สู้ไหวอยู่ ใช่น่าจะ เป็น ฉลามเด็กอยู่
เพราะว่าถ้าฉลามเสือแบบตัวเต็มวัยนี่ประมาณผู้ชายที่เป็นนักท่องเที่ยวที่ช่วยเนี่ยบวกไปอีกครึ่งตัว

ไม่รู้พูดถึงฉลามหรือพูดถึงนักท่องเที่ยวนะ